คุณผู้ชมมาระวังกันหน่อยนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ย
มียาตัวใหม่ระบาดอยู่ที่ภาคใต้
เป็นยานอนหลับอีทีโซแลมแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่ยานอนหลับธรรมดา
เพราะว่าเขาบอกว่าอนุภาพมันเนี่ยรุนแรงกว่ายานอนหลับปกติเนี่ย
ออกฤทธิ์มากกว่าสิบเท่าและถ้าใช้ไปเนี่ยอันตรายถึงขั้นเสียชีวิตเลยนะคะ
โดยเป็นการเปิดเผยจากนายแพทย์สุขุมกาญจนพิมายค่ะ
อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ ก็บอกว่าเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมานะคะ
สำนักยานและวัตถุเสพติดศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่ สิบสอง
ได้ตรวจของกลางจากตำรวจภูทรภาคเก้าจำนวนสิบตัวอย่างด้วยกัน
นี่แหละค่ะคือยาที่ว่าเม็ดลักษณะจะเป็นเม็ดกลมสีส้ม
ด้านหนึ่งพิมพ์เลขห้าอีกด้านพิมพ์เลขยี่สิบแปด
บรรจุในแผงอลูมิเนียมสีเงินพลาสติกสีแดงแผงละสิบเมตร
แผงมีข้อมูลระบุเอาไว้ว่าผลิตที่ประเทศญี่ปุ่น
อ้างชื่อยาอิริมินห้าแต่พอไปตรวจสอบทางห้องปฏิบัติการ
ทางวิทยาศาสตร์จริงแล้วเนี่ยปรากฏว่ามันไม่ใช่ยากลุ่มอีริมินค่ะ
แต่เป็นอีทีโซแลมซึ่งก็คือไม่ได้ระบุตามผลิตภัณฑ์
บรรจุภัณฑ์ที่แท้จริง ยาอีทิโซแลมเนี่ยเป็นยานอนหลับชนิดใหม่
พบครั้งแรกในประเทศไทยนะคะ โดยจะออกฤทธิ์เร็วแล้วก็รุนแรง
กว่าถึงสิบเท่ามีฤทธิ์สูงสุดอยู่ที่ประมาณสองชั่วโมง
ลักษณะการทำงานของมันก็คือจะไปกดประสาทส่วนกลาง
ทำให้ง่วงซึมหลงลืมสิ่งที่เกิดขึ้นซึ่งในประเทศญี่ปุ่น
อินเดียแล้วก็อิตาลีเนี่ยเขาใช้เป็นยาโรควิตกกังวลที่มีภาวะซึมเศร้า
ผลข้างเคียงก็คือง่วงซึมกล้ามเนื้ออ่อนแรง
พูดจาเลอะเลือนเดินเซหรือว่ากล้ามเนื้อรอบดวงตาหดเกร็งค่ะ
และถ้าใช้ไปนานหนึ่งเดือนเนี่ยก็อาจจะไปกดประสาทในเรื่องของระบบการหายใจแล้วก็ทำให้เสียชีวิตได้ โดยยาอีทิโซแลมตัวนี้ยังไม่
การขึ้นทะเบียนในประเทศไทยนะคะ และที่ผ่านมาก็ไม่ได้มีการควบคุมในระดับสากลด้วย ซึ่งตำรวจภูธรภาคเก้าก็บอกว่า
ได้ไปตรวจจับยาตัวนี้ร่วมกับยาเสพติดอื่นในเขตสามจังหวัดภาคใต้
ก็คือที่ยะลานราธิวาสแล้วก็ปัตตานีค่ะ
เบื้องต้นคาดว่าน่าจะเป็นการนำมาใช้ส่วนตัวเพื่อทดแทนยาอีโดย
สมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์